มีทุกวันเลยผัวเมียแล้วก็ชู้นะฮะ ผัวแค้นแกะรอยเมียรัวยิงชู้ศัตรูหัวใจฮะ ใช่อืม

ไปครับผู้หญิงเนี่ยจะไปเจอผู้ชายคนใหม่
ไปถึงปั๊บผมเคยบอกแล้วนะหลังความสะใจ
มันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอดูความสะใจของเขาก่อน
กูก็กลัวอยู่มึงก็ หมดแม็กซ์จริงๆ สิบห้านัด เออ
ปั้งนับไปหนึ่งถึงสิบห้าคุณผู้ชมครับ
นี่คือยิงให้ชัวร์ว่าตายแน่อย่างนี้เหรอ?
ผมว่าจะตายสองนัดแรกแล้วมั้ง
อันนี้นี่คือเราให้ฟังเสียงก่อนนะ
แต่ภาพตอนที่แบบขับรถมา
แล้วฝ่ายผู้ชายที่โดนยิงขี่มอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวให้ดูนะ
โมงเช้ายี่สิบสามเมษายนคุณผู้ชม
นี่คือภาพที่น้ำแข็งนำเรียนคุณผู้ชมไป
ตรงนี้คือบ่อปลาแห่งหนึ่งในซอยโรงหมูตะบนหลัก๓
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
คนถูกยิงคือนายนัทวุฒิมีสมบัติหรือว่านัทอายุยี่สิบห้าปี
หลังเกิดเหตุนะครับเพื่อนพาส่งโรงพยาบาล

สีน้ำเงินเข้ามาแล้วเมื่อกี้ นี่ รถของผู้หญิงนะ ค่ะ
อันนี้ผู้ชายขี่มาก่อน ขี่อ่าขี่ตามเข้ามา
ใช่เหมือนกับเขาไปนัดเจอกันที่แบบบ่อปลาหรืออะไรอย่างนี้
คนยิงคือใครอะ คนยิงคือปฏิพานพวงจินดาหรือว่าออสอายุสามสิบปี
ถูกตำรวจสพบ้านแพ้วจับตัวได้แล้วพาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีครับนำตัวกลับสภ.บ้านแพ้ว

คุณผู้ชมคงรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำไมต้องรีบทำแผน
ถ้าไม่รีบเนี่ยอาจจะโดน ล้อมได้ อ่า เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอื่น
ต้นเหตุของเรื่องนี้เกิดจากนายออสเนี่ยคบหาอยู่กับนางสาวเมนามสมมติ
แต่จับได้ว่าแฟนสาวเนี่ยแอบคบซ้อนไปคบในนัท
จนวันเกิดเหตุติดตามสัญญาณนะครับสะกดรอยตามมายิงนายนัท

ออสยอมรับว่านี่แหละครับหลังความสะใจ
มันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ
ออสยอมรับว่าเสียใจมากและอยากจะขอโทษครอบครัวผู้ตาย
ที่ทำไปไม่ได้ต้องการชีวิตแต่โกรธแค้น
ที่ยิงเขาสิบห้านัดเนี่ยนะ นะครับโกรธแค้นที่แฟนสาวเนี่ยแอบนัดเจอผู้ตายบ่
ยืนยันว่าสถานะของเขากับแฟนสาวยังคบกันอยู่ครับ นานแล้วครับ นานแล้วใช่ไหมตอนที่จับได้เนี่ยเขาบอกเราเองหรือว่ายังไงเองหรือยังไงฮะ ผมติด จี พี เอส ไว้ครับ ใช่ครับ ติด จี พี เอส ไว้ แต่รู้ว่าเขาไปหากัน รู้ครับแล้ว
ระคาย ระแคะระคายมานานหรือยัง หลายหลายเดือนแล้วครับปืนอะผมแค่เอาไปเก็บไว้ป้องกัน
กัน มันก็เลยเกิดบันดาลโทษะครับ ขณะที่งานศพนะครับ ของนายนัทนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมจริยาพิรมนะครับ
เพื่อนสนิทของนายนัทที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าบอกว่าเมเนี่ยนะ
บอกมาตลอดว่าเลิกกับผู้ก่อเหตุแล้ว
แล้วจะมาพูดคุยกับในนัท
คือคุยกันได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะนะส่วนนางสาวเมเนี่ยนะครับ
จะเป็นฝ่ายมาหาในนัทตลอด เนี่ยครับจากนั้นในนัทเนี่ย
ก็เคยมีภรรยามาก่อนนะแล้วก็เลิกกันไป
มีลูกติดด้วยกันคนหนึ่งนายภูไทยมีสมบัติพ่อของในนัท
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับเพราะว่าก่อเหตุโหดเยี่ยมเกินไป
ไม่ขออโหสิกรรมและขอให้ชดใช้ในเวรกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ครับ
วันนี้ตำรวจจะคุมตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลต่อไปครับ